ศูนย์ ครับ ฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี หรือที่รู้จักกันนะครับก็คือโค้กคัพครั้งที่ ยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศครับที่สนามบุญญจินดาเป็นการรีแมตช์คู่ชิงเมื่อปีที่แล้วนะครับเมืองทองแชมป์เก่าเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
บุรีรำนี่ก็นำทีมมาโดยรัฐนากรใหม่คามิสุภาชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาตินะครับส่วนเมืองทองก็นำทีมมาโดย
ธิรพัฒน์ลาฮบุตรกองหลังทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีครับ

บุรีรำนั้นเกือบที่จะขึ้นนำก่อนนะครับ
จากการหม่งของสุภชัยใจเด็ดแต่ว่าติดเซฟของยานสิทธิ์สุขเจริญครับ

นาทีที่ยี่สิบห้าจังหวะเปิดจากด้านซ้ายของเมืองทองนะครับ

ยังดีที่เคลียร์ออกมาได้นะครับ
บอลชนคานเต็มเลยครับจังหวะนี้
อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่จบครึ่งแรกมาเสมอศูนย์ศูนย์นะครับ
มาต่อครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบสี่เมืองทองได้โอกาสก่อนนะครับ
ปรเมฆอัดวิไลใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงเข้าไป
แต่ยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายครับ
นาทีที่เจ็ดสิบนะครับโอกาสของเมืองทองอีกครั้ง
ซาวดี้วงเดอรีนะครับยิงลุยซ้ายเต็มลูกนี้
บอลชนเสาครับเด้งออกมาดวงไม่มีจริงครับเมืองทอง
นาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับบุรีรำเองก็น่าได้ประตูเหมือนกันนะครับ
สุภโชคสารชาติหลุดไปลูกนี้ยิงหลุดออกนอกกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับ
อีกครั้งนะครับนาทีที่ แปดสิบสี่ ถือว่าเป็นโอกาสทองเลยครับของทางบุรีรัมย์นะครับที่มี
จะขึ้นนำจังหวะนี้กึ่งยิงกึ่งเปิดเข้ามาแต่บอลชนเสาเด้งออกมาลูกนี้เมืองทองก็สกัดทิ้งออกมาได้ครับ เกมนะเกือบที่จะจบลงด้วยการเสมออยู่แล้วนะครับในช่วงนาทีสุดท้ายสุภโชคสารชาติครับ
บทฮีโร่ยิงจากนอกกรอบปั่นไซส์ลูกนี้เข้าประตูไปครับ
บุรีรำนั้นก็เฉือนชนะเมืองทองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยลูกนี้ครับ
ก็คว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สามนะครับ
หลังจบเกมครับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ดนะครับ
กล่าวชื่นชมลูกทีมว่าเล่นอย่างเต็มที่
พร้อมกับทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ก็คือการทวงแชมป์กลับมาให้ได้ครับ
คราวที่แล้วเรา เสียแชมป์
วันนี้เราก็มีเป้าหมายว่าเราจะต้องเอาแชมป์กลับไปบุรีรำนะครับ
แล้วก็เด็กก็ตั้งใจดีนะครับหลายคนก็อายุยังน้อย
โดยภาพรวมอายุเฉลี่ยเด็กทั้งหมดก็ประมาณไม่น่าเกินสิบเจ็ดปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีเวลาและยังพัฒนาได้
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะไปเป็นเลือดใหม่สำหรับบุรีรัมยูไนเต็ด
ในฤดูการนี้แล้วก็ในฤดูการหน้า
ก็แข็งแกร่งนะครับเพราะไม่งั้นก็คงไม่ต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ
ก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฟุตบอลไทยนะครับ
ที่เด็กรุ่นนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นแล้วก็มีความแข็งแกร่งกันหลายทีมนะครับ
มันจะเป็นกำลังของชาติต่อไปในอนาคตครับ
สำหรับทีมแชมป์นะครับก็จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยส่วนรองแชมป์รับไป ห้าแสน บาทนะครับ